ยาเสพติดก็อย่างที่ทราบมันร้ายแรงจริงนะ
มุกดาหารเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งคลั่งยาเสพติดก็เลยตีลูกตัวเองเพื่อประชดเมีย
หาว่าเมียจะทิ้งเขาจะหนีเขา
แล้วลูกตัวนิดเดียวแม่เห็นก็ต้องมาช่วยคือย่าเนี่ยต้องมาช่วยหลาน

สุดท้ายโดนลูกชายเนี่ยต่อยเข้าหน้านะครับโอ้โหเลือดอาบเลยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ดูหน้าของคุณแม่ แม่ของคนก่อเหตุ อุ้ยนี่ดูแผลสิ โอ้ย

นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักในทุ่งนานะครับ
คำฮีตำบลโพนทรายอำเภอเมืองมุกดาหาร
เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะช่วงสามทุ่มนะครับ
ส่วนเมื่อสักครู่เนี่ยผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะไปหาคุณแม่ที่บ้าน
หลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนนี่อันนี้เมื่อคืนนะฮะ
สพเมืองมุกดาหารก็มานะครับหลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายคลุ้มคลั่ง
ทำร้ายคนในบ้าน มาถึงก็สามารถควบคุมตัวได้นะฮะ
นี่มาถึงยังคลั่งอยู่เลยเห็นไหมชาวโบ้งชาวบ้านต้องมาช่วย
กัน นี่กำลังดีดอยู่เลยอ่านึกว่าม้านะโอ้โห เออเมื่อ แต่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
มึงเอาขาเท้าเขี่ยดินใหญ่นี่นี่นี่ อืม
ไม่รู้ว่ากินอะไรเข้าไป ตำรวจต้องเอาไฟส่องนี่ฮะ
นั่งนั่งเห็นไหม กว่าจะได้ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
นายเทพทอง อายุสามสิบปี นี่ฮะ คลั่งยานะฮะ
ทำร้ายร่างกายลูกสาวอายุเพิ่งสองขวบเท่านั้นนะฮะ
ตัวนิดเดียวทำลายข้าวของที่เถียงนาที่บ้านพักนะครับ
อ่าบ้านคือบ้านแม่นะ ตอนที่กำลังทำร้ายลูกอยู่เนี่ย
แม่ก็เข้าไปช่วยหลานนะฮะถูกลูกชายเนี่ย
ลูกบังเกิดกล้าวเลยนี่เห็นไหมเมื่อคืนนี้ ชกเข้าใบหน้า
แตกเลือดไหลอาบแก้ม ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา
แต่ย่าบอกไม่ได้ห่วงหลาน อืมต้องห่วงสิดูตัวน้อยเดียวอะ
ต้องไปดึงหลานออกมาจากพ่อเพราะพ่อคลั่งยาอยู่
นี่ลูกสาวด้วยใช่ไหม ถูกต้องสุดท้ายเนี่ย
แม่โดนลูกชายต่อยเขานี่ฮะเลือดอาบเต็มหน้าเลยนะครับ
บอกว่าลูกเนี่ยติดยาเสพติด เวลาเมายาทีไรเนี่ย
นะความจริงแล้วเมียเนี่ยเขาไม่ได้หนีไปไหนนะ
หาว่าเมียเนี่ยชอบหนีออกจากบ้านไม่ใช่เลยฮะ
เมียเขาไปทำมาหากินนะฮะ
ต้องไปทำงานเพราะว่าผัวเนี่ยติดเหล้าติดยาไม่ทำงาน
อันนี้ไง แล้วพอเมียออกจากบ้านไปทำงาน
หาว่าเมียจะทิ้ง ก็คลั่งตีลูก
โอ้อย่างเงี้ยน่าทิ้งเลยล่ะค่ะ นี่ฮะ
สุดท้ายเนี่ยโอ้โหย่าตัดสินใจเนี่ย
ต้องออกจากบ้านมาอยู่เถียงนากับหลานนะฮะ
แต่เมื่อคืนนี้ลูกเนี่ยคลั่งยาอีกออกจากบ้านมาหาที่เถียงนา
ทำลายข้าวของที่เถียงนาจักรยานยนต์โอ่งน้ำเครื่องสูบน้ำที่หลับที่นอน
ลูกไปอีกทีนึงเธอก็ตัดสินใจต้องเข้าไปอุ้มหลานนะฮะ
สุดท้ายถูกลูกชายเนี่ยชกเข้าหน้านะครับ
แล้วยังทำร้ายร่างกายอีกไม่ยั้งเลยนะ
โชคดีที่มีหลานอีกคนนึงอายุสิบขวบนะครับ
ซึ่งเป็นลูกกับเมียเก่าของคนก่อเหตุเนี่ย
ก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
โอ้โหดีนะนี่หลานคนโตนี่ไปบอกชาวบ้านนะ
ชาวบ้านเขาก็มาช่วยกันแจ้งตำรวจกันฮะตำรวจก็มาคุมตัว
นี่ก็แทบไม่ต้องสืบนะฮะว่าคลั่งยาหรือไม่คลั่งยานะครับ
เพราะเจอยาบ้าในร่างกายด้วยนะฮะก็ถูกคุมตัวไป
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งนะฮะ
นี่ฮะก็ได้เจอกับคุณแม่นะครับ
แม่บอกลูกชายก็ถูกจับไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แม่ก็ไม่ไปเยี่ยมด้วยนะ
แม่บอกเสียใจมากที่ลูกชายมีพฤติกรรมแบบนี้
มีลูกชายคนเดียวนะ
หวังว่าจะเป็นที่พึ่งพาตอนแก่ตอนเท่า
กลายเป็นว่าลูกเนี่ยติดยาเสพติด
เมียกี่คนกี่คนเนี่ยเขาก็ทิ้งหมด
กลายเป็นว่านอกจากลูกจะพึ่งพาไม่ได้แล้วนะน้องมิ้น
ต้องเลี้ยงหลานอีกสามคน
คนเล็กสุดอายุสองขวบ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยลูกเนี่ยอารวาสบ่อยมากนะฮะ

ลูกก็ตามมารังความทุกวันนะฮะ

อยากให้ลูกเนี่ยได้สำนึกบ้าง
เผื่อติดคุกแล้วจะกลายเป็นคนดีมีสติขึ้นมาบ้าง
แล้วก็อยากให้เขารู้จักว่าระงับว่าเนี่ยใดถึงเนี่ยใดพิษอยากให้เขารู้จักจังหน่อยนะ

จิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้คุยกับเมียของคนก่อเหตุนะฮะ
เธอบอกว่าเธอก็ทนพฤติกรรมของสามีเนี่ยคือนายเทพทองมาเป็นสิบปีแล้ว
ทีไรจะเมาเหล้าเมายาทำร้ายร่างกายเธอทุกทีนะครับ
พอหายเมาก็มาขอโทษนะมาปรับความเข้าใจแล้วสุดท้ายมันก็เหมือนเดิม
เธอตัดสินใจพาลูกคนกลางอายุสี่ขวบหนีไปอยู่ที่อื่นนะฮะ
หลังจากนี้หากสามีพ้นโทษออกมา แล้วอยากจะกลับตัวกลับใจใช้ชีวิตทำงงทำงานเพื่อครอบครัวเนี่ย
เธอก็รู้สึกว่าเออก็อย่างนั้นก็ดีนะแต่ยังไม่ไว้ใจ
ต้องขอดูพฤติกรรมก่อนว่าออกจากคุกมาเนี่ยจะกลับตัวได้จริงหรือเปล่า
หนูบ่คิดหนูก็เพิ่งรู้ว่าเออเราไปเฮ็ดแบบนั้นเพิ่งรู้จากปากพี่อีกซ้ำว่า
ตำรวจแจ้งข้อหากับนายเทพทองนะฮะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็เรื่องการเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารต่อไป